ว่าอย่างนี้พานบายสี ลอยทวนน้ำกลับมาได้
ได้ยังไงอะคะ ลอยบายสีพญางูนะคะ
ดูนะคะ ทวนน้ำกลับมาอีกแล้ว
ถอนเถอะเจ้าค่ะถอนเถอะทำให้ใหม่แล้วเดี๋ยวทำให้ใหม่
ทำให้สวยกว่าเดิมด้วย เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวดูสายน้ำนะ

ย้อนกลับมาอีกแล้วค่ะ สรุปถอยไม่ยอมไปค่ะ
โอ้โหก็คือเหมือนเหมือนกระทงลอยน้ำอะ
แต่ปกติมันจะลอยไปใช่ไหมนี่ลอยไหลทวนกลับมา
ที่ใช้ชื่อว่าอาจารย์โอมนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
นี่คือพิธีการจำเรินบายสีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะ
พิธีนี้เขาจะจัดขึ้นในวันไหว้ครูสำนักศักยันต์ของอาจารย์โอมนั่นเอง
พอถึงวันไหว้ครูทางสำนักเขาก็จะทำพานบายสีขึ้นมาใหม่แบบนี้
นี่นะแล้วหลักเนี่ยจะทำบายสีเป็นบายสีพญานาค
นึกออกไหมบายสีนคราชบายสีหลักก็คือบายสีเทพนะคะ
จากนั้นเขาก็จะเอาบายสีอันเก่าที่เคยทำไว้ปีก่อนเนี่ยเอาเฉพาะบายสีพญางูนะ
อันนี้คือใบสีพญางูนะแล้วก็ใบสีพญานาคาราชเนี่ย
ทำพิธีจำเรินน้ำหรือเรียกง่ายว่า
ปล่อยองค์พญางูพญานคราชกลับคืนสู่สายน้ำตามธรรมชาตินั่นเอง
ถ้าเป็นความเชื่อในเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคืออย่างนี้
ถ้าหากท่านไม่อยากไป ท่านจะทวนน้ำกลับมา
แบบที่เห็นในคลิปอันนี้เป็นความเชื่อนะ
ทางด้านชาวเน็ตที่เขาเห็นเนี่ยค่ะเขาก็เข้าไปคอมเมนต์เอาว่าสาธุสาธุ
สาธุเก้าเก้าเก้าเก้ายังไม่มาสาธุเดอร์เฉย
เข้ามาคอมเมนต์ทั้งในด้านของความเชื่อและก็ทางวิทยาศาสตร์
ทางด้านความเชื่อเขาก็สาธุใช่ไหมเขาบอกเคยเห็นเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ในช่วงออกพรรษาท่านจะลอยอยู่กลางน้ำไม่ยอมไปไหน
ทั้งทั้งที่ลมเนี่ยแรงมากแล้วบางคนนะเขาบอกเคยเห็นเงาดำใต้น้ำ
เหมือนงูใหญ่ด้วยส่วนอีกด้านหนึ่งอะวิทยาศาสตร์
มาดูกันว่า เขาว่ากันว่ามันเป็นเพราะลม เออเป็นไปได้ไหม
คล้ายหลักการเดียวกับเรือสัมเภาเรือใบอะค่ะที่โดนลมแล้วสามารถทำให้เรือเนี่ย
ทวนกระแสน้ำได้ถ้ามีลมเป็นแรงผลักนะแล้วดูจากในคลิปแล้วอะ
แรงลมปะทะกับผิวน้ำประกอบกับว่าบายสีเนี่ยมีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ
แล้วบายสีเป็นหัวพญางูลักษณะคือแผ่ออกมา
ทำให้มันสามารถต้านกับแรงได้ ถูกต้องค่ะ ก็เหมือนเรือสัมเภานั่นแหละ
ก็เลยทำให้พานเนี่ยลอยทวนกระแสน้ำกลับมาได้
ไม่มีผิดมีถูกแล้วกันวิเคราะห์ให้ดูทั้งสองมุม อืม อะคุณผู้ชมครับเรื่อง